ถ้าพูดถึงเมนเผาศพดิฉันว่าความรู้สึกของแต่ละคนมัน
เศร้านะ งานศพไง เศร้า หดหู่ จริงค่ะแต่ว่าที่วัดแห่งนี้นะคะ
คุณเห็นเมนคุณจะรู้สึกหวานแหววสดใสขึ้นมาทันทีเลยค่ะ
นี่เป็นไงคะ สีรุ้ง อุ้ยเมนสีรุ้ง
ป๊อป เออ เออ นึกถึงไอติม เป็นเป็นเรนโบว์ อ่า นี่เมนหรือปราสาทลูกกวาดยังไงกันคะ สีสันสดใสหวานแหววอะไรเช่นนี้ ไม่รู้เด็ก รุ่นนี้ทันไหม ครับ
บอกเลยละกันว่านี่คือเมนเผาศพของวัดหนองกลายค่ะ
ตั้งอยู่ที่หมู่หกตำบลป่าเศร้าอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์
ไอเดียการทาสีเมนเป็นสีสดใสแบบนี้ก็เป็นของเจ้าอาวาสวัดนั่นแหละค่ะ
ซึ่งพระรักษาการแทนเจ้าอาวาสเนี่ยท่านก็เล่าให้ทีมงานตลอดข่าวฟังอะนะ
บอกว่าเจ้าอาวาสท่านสั่งให้ทาสีเมนใหม่ โดยให้มีการทาสีแบบสิบสองสีครบเลย
เป็นการเรียนแบบ คล้าย สีรุ้งรุ้งอาจจะมีเจ็ดสี ก็คือหนึ่ง เหมือน กับเป็น จุด
ท่านบอกเอาสิบสองสีไปเลยละกันเหตุผลก็คือว่า
เหล่าญาติโยมที่มางานศพเนี่ยนะคะมันก็เศร้าอยู่แล้ว
อยากจะให้รู้สึกว่าชีวิตมันมีความหวังมากขึ้นไม่ให้รู้สึกเศร้าโศกมากไปกว่านี้
ก็เลยให้ทาสีเมนให้มันเป็นสีลูกกวาดสดใสแบบนี้เลย
แฝงเรื่องหลักธรรมคำสอนเกี่ยวกับความรู้จักปลงด้วย
คนเรามันเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาอย่าไปคิดอย่าไปเศร้าอะไรมันมาก
ก็เลยทาเป็นสีลูกกวาดแบบนี้เพื่อคลายความทุกข์โศกเนาะ
ก็เป็นไอเดียที่ท่านเจ้าอาวาสนั้นสร้างสรรค์ขึ้นมา
นะคะหวังว่าจะ ประทับอกประทับใจ อ่าอย่างน้อยเห็นเราจำได้ไง อืม
อยู่ที่วัดแห่งนี้ไม่เหมือนใครเป็นเรื่องแปลก

แต่ก็สีมันหลากหลายเหลือเกินอะ

เลือกไม่ได้แต่ถ้ามีเยอะแปลว่าจะชนะ

คุณนึกไปถึงเรื่องนั้นได้ยังไง

ผมว่าไปวัดนี้ก็ได้ดูอะไรที่มันแบบสบายหูสบายตา